บอกเลยว่ามีข่าวดีสำหรับใครที่อยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงครับ
เปิดอ้าแขนต้อนรับน้องกันเลยค่ะนี่แหละค่ะ
อยากให้น้องคนรุ่นใหม่อายุ สิบสามถึงยี่สิบสอง ปีนะคะ
สมัครคัดเลือกค่ะเพื่อเป็นเด็กฝึกในค่ายนะคะ
เห็นว่ามีรุ่นพี่ที่ผ่านโครงการนี้มาก่อนอย่างนี้เลยน้องต้าเหนิงน้องแพรวา
แล้วก็น้องแบงค์ถิตินะคะมาร่วมพูดคุยแล้วก็เชิญชวนให้น้องที่สนใจเนี่ย
ไปสมัครกันได้ผ่านเว็บไซต์ตั้งแต่วันนี้ไปถึงห้ากุมภาพันธ์อ๋อห้ากุมภาพันธ์นะครับ
ถึงห้ามีนาคมค่ะส่วนทางด้านหนุ่มแบงค์ทิตินี่เพิ่งโสดมาหมาดเลย
กาศว่าหมดรักแฟนสาวนอกวงการซะแล้ว
โอ้โหชาวเน็ตนี่นะคะตามส่งกำลังใจให้หนุ่มแบงค์ตอนแรก
ตอนหลังก็มีเลี้ยวอีกทางหนึ่งเหมือนกันบอกว่าก็แบงค์ประกาศเลิกกับเขาเพราะว่าอะไรล่ะ

คนใหม่ที่ว่าเห็นว่าเป็นน้องพิมถาเน็ตไอดอลค่ะ
เพราะไปเจอกันในรายการสปาร์คกันกลางกองถ่ายหรือเปล่า
ยืนยันนะคะว่าเป็นแค่เพื่อนกัน
แม้ว่าตอนนี้ก็จะโสดทั้งคู่ค่ะเอาไปฟังหน่อยจ้า
พิมถาก็เลิกแฟนเนาะ พิมถา

พอมันเป็นรายการที่แบบว่าเราไปดูแลพ่อ

ก็จะมีคนที่แบบว่า จิ้นกัน

เราก็ขอโทษเขาที่ทำให้เขาซวยด้วยอะไรอย่างนี้
นี่ผมก็ยังไม่รู้อนาคตเหมือนกัน

เพราะว่าแค่นี้ก็หนักสำหรับผมแล้วเหมือนกัน เอาว่าพิมถาก็ยังไม่ใช่แต่ในในในอนาคตก็ยังไม่ แน่นะเอาจริงๆเขา ก็ยังดูไม่ได้ว่าปฏิเสธซะทีเดียว ค่ะอืม ค่ะ ไม่เป็นไรเหลือน้องแบงค์ให้พี่แจ๊กกะลีนแล้วกันนะคะ อืม ปล่อยน้องเข้าไปเถอะ ค่ะ